เย็นเมื่อวานนี้ค่ะที่ชนบุรีโอ้โหเสียงดังโครม
ลั่นถนนเลยนะคะโครมใหญ่จริงคือคุณผู้ชมนึกภาพนะคะสี่แยกไฟแดง
รถก็จอดรอติดไฟแดงอยู่หลายคันเลยนะเป็นสิบคัน
พุ่งมาจากไหนไม่รู้ใครติดไฟแดงไม่รู้แหละเขาจะไปค่ะ
เนี่ยค่ะพุ่งชนอัดเข้าไปสิบสามคันรวดยับเยินกันไปเป็นแถบเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเศรษฐกิจช่วงไฟแดงมอเตอร์เวย์
ขาเข้าเมืองชนบุรีตำบลหนองรีอำเภอเมือง
เป็นจังหวะที่รถกำลังจอดรอสัญญาณไฟแดงค่ะ
ขับสายไปมานะคะแล้วก็พุ่งชนกวาดรถที่ติดรอสัญญาณไฟแดงอยู่
เขาบอกว่ารถเนี่ยเป็นรถสังกัดกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์นะคะ
คันที่จอดรอไฟแดงอยู่ไม่ได้รู้ชะตากรรมตัวเองเลย
ยับเยินยู่ยี่ไปพอกัน
เป็นรถเก๋งหกคันกระบะสามคันฟอร์จูเนอร์หนึ่งคัน
รถโม้ปูนก็ไม่รอดนะคะหนึ่งคัน
รถบัสโดยสารประจำทางสายชนบุรีบ่อทองอีกหนึ่งคัน
โอ้โหใหญ่ชนใหญ่ชนใหญ่ชนใหญ่มาก
ที่น่าสงสารคือรถเล็กที่อยู่ตรงกลาง

ไม่เหลืออะไรเลยจริงทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ
คือคันที่คุณผู้ชมเห็นยับยู่ยี่อยู่ตรงกลาง
คันนั้นคือคันแรกที่ถูกเจียมซีชน
ไปถามผู้เสียหายและผู้ได้รับบาดเจ็บ
พูดเป็นเสียงเดียวกันแบบไม่ต้องเดาเลยว่า
เมาแงต้องเมาอย่างเดียวถึงจะทำแบบนี้ได้
เพราะว่าเห็นรถขับสายไปสายมาก่อนที่จะมาพุ่งชนคนอื่นแบบนี้ค่ะ

รถมันติดไฟแดงอยู่แล้วครับ แต่ครับเราผ่านไฟเขียวไฟเขียวนู้นมาใช่ไหม เขียวที่
วิ่งมาก็เห็นเห็นเขาสายมาเลยชนท่ามาเลยครับ

เนี่ยน้องคนนี้เป็นคนขับครับเมาเลย

คือเขาเขาน่าจะ กินเหล้าหรือไงฮะ

แน่นอนครับเพราะถามข้างหน้าแล้ว

ยวกันสายมาแต่ไกล
พอไปตรวจสอบดูไปดูตรงคนขับหาไม่เจอนะ

เดินไม่ตรงค่ะแล้วก็ดูจากทรงผมคนขับเป็นทหารนะคะ
พลทหารนิรุธมณีโชธอายุ ยี่สิบสอง ปี สังกัดกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์นี่แหละ
อยู่ในชุดวอร์มหลบอยู่ท้ายรถสุดท้ายโดนเรียกลงมาก็ยอมลงมาล่ะค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าผมดื่มเหล้ามาจริงครับ

ผมได้ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้ว ก็ลงไปหมดแล้ว

เออก็ดื่มครับดื่มครับ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกฟังไม่แน่ใจตอนแรกได้ยินฟังว่าดื่มโค้กหรือเปล่า
แต่หลังก็คือบอกแล้วล่ะค่ะว่าดื่มเหล้าครับ

คือทรงตัวยังลำบากเลยค่ะตำรวจก็คุมตัวไปสพเมืองชนบุรีนะคะ
ตามมาตรการก็ต้องให้วัดระดับแอลกอฮอล์ให้เป่า

นี่สองร้อยสิบเจ็ดเกินมาประมาณสี่เท่ากว่าค่ะ
โดนแน่นอนเมาแล้วขับนะคะ
ต้องเชิญผู้บังคับบัญชามารับทราบดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
และที่สำคัญค่าเสียหาย

จากเรื่องของกฎหมายทางวินัยเนี่ยก็หนักพอสมควร